ไปดูที่นครปฐมนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ต้องโทษเรื่องของคดียาเสพติดนะ

แต่ว่าพอไปถึงคลองเขาก็กระโดดน้ำหนีไป
ตำรวจก็คิดว่าจับไม่ได้เขาหนีไปแล้ว
สักพักหนึ่งมีคนไปเจอกลายเป็นศพลอยอืด
ซึ่งคาดว่าตอนที่กระโดดหนีนั้นหน้านั้นไปกระแทกขอบปูนทำให้เสียชีวิตนะครับ
สภาพศพของนายวุฒิพงศ์โพรีทองอายุสามสิบปี
ลอยอืดในครองเกาะส้มเซี่ยวนะฮะ
ที่ตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองนครปฐม
แผ่นหลังก็มีการศักยันต์ยี่สิบเก้ายอดยันแปดทิ
แล้วก็ลายศักดิ์เสือคูดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำศพขึ้นมาบนฝั่ง
ตรวจสอบตามร่างกายก็มีบาดแผลนะฮะ
พบว่าที่คางมีแผลฉีกขาดมีเลือดไหลแล้วก็มีรอยถลอกที่บริเวณโหนกแก้มซ้าย
ศพนั้นเริ่มส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วแล้ว
และคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
จากนั้นก็นำศพไปส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
ผู้เสียชีวิตผู้พบศพนั้นคือนายสนั่นชาวนาสวนนะฮะ
ผู้พบศพนั้นเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลโพรงมะเดือก็ขี่รถจักรยาน
ยนต์ออกไปตรวจดูน้ำในคลอง
ตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตาหรือเปล่านะฮะ
แต่พอเพ่งดูมันเป็นคนนี่นะเพราะว่ามีรอยสักที่หลังด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบทางด้านของผู้ตายคือนายวุฒิพงศ์เนี่ย
พบว่าเคยต้องโทษเรื่องของคดียาเสพติด

ได้หลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจโรงพักกรับใหญ่
ที่อำเภอบ้านโป่งที่จังหวัดราชบุรี
ที่บริเวณประตูน้ำหนองกลางด่าน
ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกันกับเส้นทางโพรงมะเดือของอำเภอเมืองนครปฐม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจับกลุ่มได้
ซึ่งคาดว่านายวุฒิพงศ์นั้นอาจจะหลบหนี
แล้วก็กระโดดลงน้ำไปในคลองชนรับประทาน

หน้าเนี่ยตอนที่กระโดดอาจจะไปกระแทกกับขอบปูนอย่างแรงหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเพราะว่าที่ศพนั้นมีรอยคางแตกด้วยเป็นแผลชะกันด้วย
แล้วอาจจะหมดสติจมน้ำเสียชีวิตด้วยนะครับ

แล้วก็มีการนำศพไปประกอบพิธีกันต่อไป